กันกับพฤติกรรมของสาว สิบแปด มงกุฎอ้างตัวเป็นราชวงศ์แล้วก็เป็นลูกสาวของผบทบไปหลอกผู้ชายที่มีชื่อเสียงสูญ เงินเป็นล้านล้านครับ นะ ค่ะ อืม
เหตุการณ์นี้เป็นเพจบิ๊กเรียนเขาเอาภาพและข้อความไปเผยแพร่คุณผู้ชม
แล้วก็เป็นชมหน้าของสาวแชทลวงรักคนล่าสุดเลยที่ปลอมโปรไฟล์
เป็นลูกสาวของพบทบไปหลอกยืมเงินคนนั้นคนนี้นะฮะ
พฤติกรรมของผู้หญิงคนนี้บอกว่าฉันเป็นหม่อมราชวงศ์เป็นเชื้อพระวงศ์
เป็นลูกสาวของพลเอกอภิรัตคงสมพงศ์พบทบหรือบิ๊กแดง
เฟสปลอมขึ้นมาตั้งกลุ่มไลน์เป็นครอบครัวบิ๊กแดงขึ้นมานะฮะ
แล้วก็เอาภาพของบิ๊กแดงไปตั้งเป็นโปรไฟล์ทำทีเหมือนเป็นการคุยกับพ่อด้วย
ให้ดูน่าเชื่อถือแล้วก็มีการดึงผู้ชายเข้าไป
สุดท้ายหลอกยืมเงินมีคนศูนย์เป็นล้านล้านบาททีเดียวครับ
หก หนึ่งคนที่เป็นเหยื่อของผู้หญิงคนนี้บอกว่าคนที่ไปหลอกเขาคือนางสาววนิดาทองตุ้มหรือว่าเฟีย
อ้างเป็นลูกของพบทบปลอมตัวเป็นหม่อมราชวงศ์ทักแชทเข้าไปนะฮะ
ระหว่างที่คุยกันก็ดึงเข้าไปในกลุ่มไลน์ที่มีครอบครัว
ก็คือมีภาพของบิ๊กแดงให้ดูน่าเชื่อถือมากขึ้น
และบอกว่านี่ฉันคือลูกสาวของบิ๊กแดง
เดี๋ยวเอาเงินไปถ่ายถอนจำนองบ้านหกหมื่นบาท

สุดท้ายบอกว่าลูกไม่มีเงินไปเรียนก็ขออีกสองหมื่นบาท
สุดท้ายมารู้ความจริงว่าก็เป็นแค่ผู้หญิงธรรมดาคนหนึ่ง

แน่นอนนะฮะการหลอกลวงยังไปหลอกผู้ชายที่มีชื่อเสียงอีกหลายคน
แต่ทุกคนนั้นไม่กล้าไปแจ้งความเพราะกลัวว่าจะอับอายเสียชื่อเสียง
ผู้เสียหายยังมีหลายคนมีทั้งนักธุรกิจคนดังโดนไปสองล้าน
มีนักกีฬาคนดังโดนไปอีกหนึ่งคนด้วยแล้วคนนี้นะ
เตรียมจัดงานแต่งแล้วนะ กับผู้หญิงคนนี้ โอ้โห
เชิญคนใหญ่คนโตมาเป็นประธานสุดท้ายผู้หญิงคนนี้หนีงานแต่งแล้ว
เอาเงินไปเกือบล้านบาทตอนนี้ยังจับตัวไม่ได้
ทางด้านของกองทัพว่ายังไงพันเอกวินไทยสุวารีโคศกกองทัพบกชี้แจงว่า
เรื่องนี้ไม่เป็นความจริงท่านผอบทบไม่ได้ใช้โซเชียลเป็นสาธารณะ
ไม่มีเฟซบุ๊กมีเพียงไลน์เอาไว้สั่งงานเท่านั้น
พร้อมฝากเตือนประชาชนอย่าลงเชื่อบุคคลที่แอบอ้าง
เอาทหารไปแอบอ้างแบบนี้นะครับ